มีเหตุการณ์หมากัดคนอีกแล้วคราวนี้เป็นสุนัขพันธ์บางแก้วนะคะกัดเจ้าของ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชัยนาธค่ะเป็นสุนัขพันธ์บางแก้วชื่อว่าเจ้าเจ๋งอายุเจ็ดปีแล้วนะ
กัดเจ้าของที่ให้ข้าวมันทุกวันเนี่ยเย็บเป็นร้อยเข็ม แต่ว่าที่น่าเศร้าก็คือเจ้าเจ๋งตอนนี้ตายแล้วด้วยนะคะ โอ้โห
คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะสภาพบาดแผลแล้วก็มือที่ชุ่มไปด้วยเลือดนะคะของเจ้าของสุนัขพันธ์บางแก้ววัยเจ็ดปีที่ชื่อว่าเจ้าเจ๋งค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านอุดมสุขพื้นที่ตำบลบ้านกล้วย คือคนที่โดนกัดเนี่ยเป็นแม่นะคะ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ลูกสาวนี่แหละที่เป็นคนเล่าเรื่องให้เราฟัง เขาก็บอกว่าหลังจากที่แม่โดนกัดเนี่ยก็รีบพาแม่ส่งโรงพยาบาล แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัคร
มาช่วยจับตัวเจ้าเจ๋งหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในอาการดุร้ายอยู่ เจ้าหน้าที่เนี่ยนะทั้งคล้องบ่วงทั้งคลุมด้วยผ้าห่ม พยายามใส่ตะกร้อครอบปาก แต่เจ้าเจ๋งก็ดิ้นรนสุดชีวิตเลยค่ะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงก็ไม่สำเร็จสักที เจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจใช้มาตรการสุดท้าย มัดปากมัดขาสี่ข้าง แล้วก็เอาขึ้นรถไปโรงพยาบาลสัตว์เลย กะว่าจะให้โรงพยาบาลเนี่ยฉีดยาสลบเพื่อให้มันสงบสติลง
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ฉีดยาสลบจนมันสงบสติลงได้แล้วเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือจังหวะที่พยายามจะเอาตะกร้อครอบปากพยายามที่จะจับไว้เนี่ยคือ มันไม่ยอมเลยจริงๆค่ะเจ้าหน้าที่ก็ทำกันอูเหนื่อยเลยอะทั้งกดทั้งปล้ำกันสุดท้ายเนี่ยค่ะ ต้องมัดและหิ้วกันมาแบบนี้
แต่ว่าเนี่ยค่ะ เจ๋งตายแล้ว คือได้รับแจ้งมาจากทางเจ้าของเนี่ยแหละค่ะว่า
พอหลังจากที่ฉีดยาสลบแล้วเอาตัวกลับมาที่บ้านมันฟื้นได้ไม่นาน
อยู่อยู่มันก็หัวใจหยุดเต้นแล้วตายเลยซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการน็อกยา
ยาสลบนะคะเพราะว่าช่วงที่มัน อารวาสที่ไม่ยอมให้เขาจับเนี่ย
คิดว่าหัวใจคงทำงานหนักด้วยทีนี้ลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
เสียใจนะที่เจ้าเจ๋งตายถึงแม้ว่าเจ้าเจ๋งจะกัดแม่
แล้วก็ถามว่าเอ้าแม่ให้ข้าวทุกวันอะทำไมเจ๋งถึงกัด ครับ
เธอบอกว่าคือแม่เนี่ยให้ข้าวไปแล้วรอบนึง
แล้วจะไปให้รอบสองทีนี้มันกินข้าวอยู่
ยื่นมือไปจะให้รอบสองมันก็เข้าใจว่าจะไปแย่งข้าวมัน
ครับมันก็เลยกัดเอาค่ะซึ่งตอนนี้อาการของคุณแม่เนี่ย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะมือสองข้างมีแผลเย็บร้อยเข็ม
ยังปวดตึงอยู่และใช้งานได้ไม่ถนัดหมอบอกว่าให้รอดูอาการอีกสองสามวัน
ถึงจะกลับบ้านได้ค่ะอันนี้ต้องฝากเตือนถึงคนที่เลี้ยงสุนัขนะ
ไม่ว่าจะเป็นพันธุหรือไม่ดุก็ตามนะคะต่อให้เป็นชิสุหรือชิวาว่า
ถ้ามันกินข้าวอยู่แล้วเอามือไปยุ่งหรือแตะอะไรมาเนี่ย
มันก็กัดทั้งนั้นแหละ มันเป็นจริงจริงเพราะว่าช่วงเวลากินข้าวเนี่ย ผมก็เป็น
คือช่วงที่มันอ่อนไหวแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่ามันคือใจจดใจจ่ออยู่กับข้าวมัน
ใครจะเข้ามาทำร้ายมันเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันตัวทันเพราะฉะนั้นมันจะแว้งกัดเลย